มาดูความคืบหน้าค่ะคดีฆ่าหันศพชายชาวเกาหลีใต้นะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายชูเวมยองหุ่นอายุสามสิบสี่ปี
ถูกเพื่อนร่วมชาติที่เป็นชาวเกาหลีใต้ทำธุรกิจเว็บไซต์พนันออนไลน์ด้วยกัน
เช่าบ้านอยู่ด้วยกันเป็นคนฆ่านะคะ
คนที่ร่วมในเหตุการณ์นี้มีทั้งหมดสามคนก็คือเพื่อนร่วมชาติสองคน
ที่ร่วมกันทำเว็บไซต์แล้วอีกคนนึงเป็นคนที่ให้ยืมรถเพื่อเอาศพไปทิ้ง
ก็ศพถูกหั่นเป็นชิ้นส่วนนะคะแปดท่อนจับกลุ่มได้ทั้งหมดแล้วนะคะ
วันนี้เนี่ยก็นำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ซึ่งนำตัวเฉพาะคนที่ก่อเหตุลงมือฆ่าส่วนอีกสองคนเนี่ยคนที่ให้เช่ารถ
กับคนที่อ้างว่าถูกบังคับให้ร่วมหั่นศพแล้วเอาศพไปทิ้งเนี่ยนะ
เขาก็กันเอาไว้เป็นพยานทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค๒
พลตำรวจโทจิติรอดบางยางได้นำตัวนายคิมชางหุ่นอายุสามสิบสองปี
ชาวเกาหลีใต้คนนี้เป็นคนฆ่าเนี่ยนะคะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุค่ะ
จุดด้วยกันนะคะจุดแรกคือที่บริเวณทาวน์โฮมสามชั้น
อยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลเนินพระที่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง
จุดนี้เป็นจุดที่นายคิมชางหุ่นฆ่าชำแหละศพนายชเวมยองหุ่น
เขาฆ่าตั้งแต่สิบหกมกราคมที่ผ่านมาแล้วค่ะเจ้าหน้าที่ก็นำตัวขึ้นไปที่ชั้นสอง
ชั้นสองคือจุดชำแหละศพเลยนะคะเป็นจุดที่ชำแหละศพใส่ถุงดำ
แล้วก็เอาถุงดำเหล่านี้ใส่กระเป๋าเดินทางสองใบ แล้วก็เอากระเป๋าเดินทางใส่รถเก๋ง
นำไปทิ้งจุดตรงนี้เนี่ยทางตำรวจไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปด้านในค่ะ
อันนี้เป็นจุดแรก จากนั้นนะคะ ตำรวจคุมตัวในคิมชางฮุนคนนี้
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพอีกจุดหนึ่งจุดนี้เป็นจุดที่สอง
จุดนี้คือจุดที่ทิ้งชิ้นส่วนศพค่ะก็คือที่ซอยตำหนักพ่อแก่เป็นป่าชุมชน
ห่างจากจุดแรกไปประมาณสิบกิโลนะคะ โดยในคิมชางฮุนให้การว่าตัวเองเนี่ย
เอาศพไปทิ้งครับแต่ถุงที่เอาไปที่มีชิ้นส่วนศพเนี่ย
นะไม่ได้มีการเปิดปากถุง
ทิ้งถุงไปทิ้งเสร็จก็เอากระเป๋าเดินทางกลับออกไป
ช่วงที่เอาไปทิ้งเนี่ยนะคะประมาณตีหนึ่งตีสองได้
ส่วนจุดที่สามค่ะเป็นจุดที่ผู้ต้องหาขับรถ
เอากระเป๋าเดินทางสองใบ และกระเป๋าเป้ที่ข้างในอะ
ใส่ส่วนของศีรษะเนี่ยไปทิ้งเอาไว้นะคะที่หาดตากวน
ตำบลมาบตาพุธซึ่งจุดนี้นายคิมฮยอนจุน
ก็เป็นคนที่ทิ้งหลักฐานทั้งหมดโดยที่ในคิมชางหุ่น
เป็นคนยืนสั่งการ พลตำรวจโทจิติก็บอกว่า
สาเหตุที่มีการก่อเหตุนี้เป็นเรื่องของเงินเดือนค่ะ
คือตัวผู้ตายเขาเป็นในจ้างสองคนนี้นะคะเขาร่วมกันเปิดเว็บไซต์พนันออนไลน์
แต่ผู้ตายเนี่ยให้เงินเดือนตัวโปรแกรมเมอร์
ในคิมฮยอนจุนอะเดือนละแสนอืมแต่คนที่ลงมือฆ่าเนี่ย
คิมชางหุ่นเขาได้เดือนละสามหมื่น เขารู้ว่าเขาได้เงินเดือนน้อยกว่า ครับ
เขาก็เลยไม่พอใจผู้ตายที่เป็นนายจ้างอะค่ะ
ก็เลยไปทะเลาะไปเถียงกับนายจ้างที่เป็นผู้ตายเนี่ยนะ
ก็เลยทะเลาะวิวาดกันแต่ว่านายจ้างเนี่ยเขาข่มขู่ว่า
เดี๋ยวจะให้ผู้มีอิทธิพลไปทำร้ายครอบครัวที่อยู่ที่เกาหลีใต้
ในคิมชะอังหุ่นมือฆ่าคนนี้เขาบอกว่าเขาก็เลยโมโห
เอามีดแทงจนในจ้างเสียชีวิตแล้วก็ตัดสินใจหั่นศพเป็นท่อนๆค่ะ สาเหตุที่เขาฆ่ากันมันมาจากเรื่องการทะเลาะกันครับทางทางผู้ต้องหา
ทะเลาะแล้วคงก็เลยไปหยิบมีดมาจ้วงแทงระหว่างที่แทงกันเนี้ยทางผู้ตายก็ต่อสู้ด้วยครับต่อสู้กันครับ อืมแล้วก็กลุ่มนี้เนี่ยเขาไปเช่าบ้านเป็นทาวน์โฮมหลังนี้นะคะ
เช่าบ้านเดือนละเจ็ดหมื่นทำสัญญาเช่าปีหนึ่ง
เข้าอยู่สิบห้ามกราคมสิบหกมกราคมก่อเหตุเลยอะค่ะ
วันเดียว อยู่ได้วันเดียวก็ก่อเหตุทะเลาะกันฆ่ากันตายเลยค่ะ
คือใน คิมฮยองจุนที่เป็นโปรแกรมเมอร์ที่มามอบตัวคนแรกเลยอะนะ
ที่เป็นข่าวดังแล้วก็ติดต่อทางสถานทูตให้พามามอบตัวเนี่ย
ก็คือคนซ้ายสุดเนี่ยที่บอกว่าเขาอยู่ชั้นสามใช่ไหม
ทะเลาะกันเนี่ยลงมาอีกทีก็ถูกเรียกมาหั่นศพด้วยแล้วเนี่ย
บอกว่าเขาเนี่ยนะเข้ามากันทางช่องทางธรรมชาติทั้งหมดเลยนะ
ว่าจ้างให้คนที่ชายแดนไทยกัมพูชาพาเข้ามาค่าจ้างในหนึ่งแสน
ทำเรื่องธุรกิจพนันออนไลน์เนี่ย
แล้วบ้านเนี่ยที่มาเช่าเนี่ยติดต่อทางมาม่าสั่งของคาราโอเกะแห่งหนึ่งที่จังหวัดระยอง
ให้เป็นคนหาบ้านเช่าให้ จนมาได้บ้านหลังนี้ราคา เจ็ดหมื่น บาท
นั่นแสดงว่าแก๊งผิดกฎหมายต่างที่จะเข้ามาในไทยเนี่ยคือเข้ามาได้ง่ายมาก
ใช่ค่ะแล้วก็มาเช่าบ้านกันแบบง่ายนี่ทำสัญญาเช่าบ้านตั้งปีนึงนะคะ

อยู่ได้วันเดียวก็มาก่อเหตุแบบเนี้ยแล้วก็หูอย่างที่บอกว่าวิธีการฆ่าหันศพของเขาก็โหดเยี่ยมอะ

ก็เนี่ยปล่อยให้เลือดไหลจนเลือดแห้งเอาไปให้อยู่ในห้องแอร์เย็น

พลตำรวจโทจิตติบอกว่าตัวโปรแกรมเมอร์ค่ะในคิมฮยอนจุนเนี่ยเขามอบตัวผ่านทางสถานทูตนะคะ
ถูกบังคับให้ร่วมหั่นศพแล้วก็ให้ร่วมเอาศพไปทิ้ง
เพราะว่าถ้าเขาไม่ทำเนี่ยตัวคนฆ่าเขาขู่
ขู่ว่าเดี๋ยวไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะฆ่าในคิมฮยอนจุนซะเลย
แล้วเดี๋ยวจะไปทำร้ายครอบครัวในคิมฮยอนจุนที่เกาหลีใต้ด้วย

ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องกันตัวเอาไว้ก่อนไม่นำตัวมาทำแผนด้วยนะคะ
ส่วนอีกคนนึงอย่างที่บอกว่าเป็นคนให้นำรถ เอากระเป๋าเดินทางเอาศพไปทิ้งเนี่ย
ชื่อว่าในเคเป็นชาวเกาหลีใต้เหมือนกัน
ในเคก็บอกว่าตัวเองก็ไม่ได้รู้เห็นด้วยนะคะ
ก็เป็นแค่เป็นคนเอารถมาให้ยืมเป็นรถของภรรยา
แล้วภรรยาเป็นคนไทยตำรวจก็เลยกันตัวในเคคนนี้ไว้ให้เป็นพยาน
หลังจากการสอบสวนตำรวจแจ้งข้อหาในคิมฮยอนจุนและในคิมชางฮุน
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและร่วมกันซ่อนเร้นอำพรางศพ
นำตัวไปฝากค้างต่อสารจังหวัดระยองในวันพรุ่งนี้นะคะ
ส่วนศีรษะของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะตอนนี้ยังไม่เจอ
แต่เขาอ้างว่าเขาแยกใส่เป้แล้วก็เอาไปทิ้งจุดเดียวกันที่เขาทิ้งกระเป๋าเดินทางทั้งสองใบที่ริมหาด
กระเป๋าเดินทางเจอคลื่นซัดมามาอยู่ใต้ท้องเรือที่เกยตื้นอยู่อะค่ะ
แต่ว่าในส่วนของกระเป๋าเป้ที่ใส่ศีรษะยังไม่เจอ
ตำรวจก็เลยบอกว่าขอความร่วมมือชาวประมงให้ช่วยหน่อยช่วยกันค้นหาชิ้นส่วนศีรษะให้หน่อยนะคะ
ในคิมช่างหุ่นมือฆ่านี่เป็นคนทำบัญชี แต่เงินเดือนสามเท่าไหร่นะ
แค่สามหมื่นค่ะแต่ว่าโปรแกรมเมอร์ได้ตั้งแสนหนึ่ง
เขาก็เลยไม่พอใจเนี่ย นี่ได้ข่าวว่าทั้งสองคนนี่
ตำรวจบอกโอ้โหเครียดนอนไม่หลับกันเลยนะ
เพราะว่าพอรู้ว่าข้อหาถึงขั้นประหารชีวิต

ก็ทั้งสามคนนี้อย่างที่คุณภาคภูมิบอกนะคะ
เดินทางเข้ามาในเมืองไทยผ่านช่องทางธรรมชาติ
แล้วก็มาจากเกาหลีใต้ตั้งแต่ สิบสาม มกราคม
แล้วก็ลักลอบเข้ามาลักลอบเข้ามาทางฝั่งจังหวัดจันทบุรีอะค่ะ
แล้วก็มาพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งก่อนในจังหวัดระยอง

สุดท้ายติดต่อกับมาม่าซังของคาราโอเกะแห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง
ให้หาบ้านเช่าให้แล้วก็มาได้บ้านหลังนี้เป็นทาวน์โฮม
เช่าเดือนละเจ็ดหมื่นทำสัญญาปีหนึ่งอยู่ได้วันเดียวก็ก่อเหตุแบบนี้
คือตัวโปรแกรมเมอร์กับตัวคนทำบัญชีที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะ
มือฆ่ากับมือร่วมหั่นศพแล้วก็ตัวผู้ตายเนี่ย

ก็เลยเข้ามาทางการหลบหนีข้ามแดนผ่านชายแดนนะครับ